มีรถตู้นักท่องเที่ยวเขาจอดรอ
รถจอดนิ่งดึงเบรกมือไว้เรียบร้อย

เตรียมจะกลับแล้วไงฮะ รถไหล ดึงเบรกมือแล้วรถไหล ค่ะ ดึงเบรกมือแล้ว

รถทั้งคนบนรถนั้นไหลลงมาแบบนี้เลยมิ้นคุณผู้ชม ดูฮะ นี่นี่นี่ไหลแบบนี้ โอ้โห
ประตูยังเปิดค้างอยู่เลยอะ แล้วคือ พุ่งไปเลยอะค่ะ พุ่งไปตรงนั้นฮะด้านซ้ายแล้วมีคนวิ่งไล่ตามมีทั้งเจ้าของรถตู้
มีทั้งนักท่องเที่ยวคนอื่นที่ยังขึ้นไม่หมดวิ่งไล่ตามเป็นห่วงไง
ตรงบริเวณเกาะกลางรถไหลไปตรงนี้นะไหลไปเสร็จปั๊บ
นี่จอดอยู่บริเวณตรงจุดนี้ครับ เกยขึ้นเกาะกลางไปเลย
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นประมาณสองทุ่มกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา
แถวจุดจอดซื้อของที่ละลึกบริเวณทางลงวัดพระธาตุดอยสุเทพ
คนขับรถตู้เนี่ยตอนแรกเขาจอดรถให้นักท่องเที่ยวที่เขาลงไปซื้อของที่ระลึก
เตรียมจะขึ้นรถกลับ และกำลังจะลงจากดอยทยอยขึ้นดึงเบรกมือไว้แล้ว
แต่ปรากฏว่าจู่รถไหลลงมาซะอย่างนั้นครับและมันเป็นทางลงแบบลาดชัน
รถก็ไหลเต็มกำลังแบบนี้เลยครับ นักท่องเที่ยวยังขึ้นรถไม่หมดเลย
ทุกคนใจหายหวาดเสียวไปตามตามกันคนขับรถตู้พยายามวิ่งไล่ตาม
แต่ตามไม่ทันลูกศรสีแดงที่จิ้มเอาไว้เนี่ยมีทั้งคนขับรถตู้
มีทั้งนักท่องเที่ยววิ่งตามรถไปนะครับ รถไปหยุดนิ่ง บริเวณตรงจุดนั้น
นอกจากจะเป็นพื้นที่เกาะกลางแล้ว มิ้นและคุณผู้ชมลองสังเกตดูดีๆครับ
จุดที่รถจอดสนิท หน้ารถมีรูปปั้น เป็นรูปปั้นของครูบาศรีวิชัยครับ ค่ะ อุ๊ย
บางคนเลยบอกว่ารถมาหยุดตรงนี้พอดิบพอดี
ในมุมของบางคนที่มองเรื่องความเชื่อบอกเป็นปฏิหารหรือเปล่า

หยุดตรงนี้เลยทำให้ไม่ให้เกิดความสูญเสียหรือความเสียหายมากไปกว่านี้
เพราะว่าถ้าหากว่ารถพุ่งแรงกว่านี้แล้วไม่หยุดเนี่ย
ชนทะลุรูปปั้นได้นะครับและอาจจะมีคนบาดเจ็บก็ได้
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บเลยทุกคนปลอดภัยดีครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
คุณผู้ชมครับสอบถามคนขับรถตู้เขาบอกว่าช่วงเย็นพานักท่องเที่ยวเนี่ย
ขึ้นไปชมวัดพระธาตุดอยสุเทพตอนเย็นเนี่ยขาขึ้นขึ้นดอยไป
ชมเสร็จปั๊บขาลงแวะซื้อของที่ระลึก
จอดรถดึงเบรกมือนักท่องเที่ยวลงไปซื้อของ
กำลังทยอยกลับขึ้นรถรถไหลเฉยเลย
สันนิษฐานว่าเบรกมืออาจจะคลายตัวระหว่าง รองรับน้ำหนักนักท่องเที่ยวที่ทยอยขึ้นมาทีละคนทีละคน
พอน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วเบรกมือมันคลายตัวได้หรือไม่อย่างไร
อันนี้คงต้องรอการตรวจสอบเพิ่มเติมนะฮะ
หรือว่าใครก็ตามที่เชี่ยวชาญเรื่องของรถยนต์อาจจะลองคอมเมนต์บอกเราได้
อย่างที่บอกนะครับว่าทุกคนปลอดภัยจะเจ็บก็แค่เล็กน้อยเท่านั้นมีอาการตกใจ
ระมัดระวังกันด้วยนะครับแล้วช่วงนี้คือคนมาเที่ยวบ้านเราเยอะขึ้นแล้วนะความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับค่ะ